คนคนนี้ค่ะเขาได้โพสต์คลิปการเก็บกระดูกค่ะที่
จังหวัดสุรินทร์เป็นพิธีกรรมของชาวเขมรจะแตกต่างจากที่
เรารู้และเห็นยังไงบ้างไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ มาในปากกูทุกในปากไรเรทุกจะทุกกากะวโรวรันยูวโรวรันยัง จะทุกคือตึงกังบูน
ขโมยเดิมเราโตนักเข้าใจชาวจารกาจึงเกที่ลอยขโมยตัวเตี้ย ตามจริงเมนเตจึงเกไปความรักโนจะไม่มันกินจัดดับไปละ ดับเราที่มวยเนอะคุณแม่มันนี่บานเดิมรถที่របស់ตุง พิธีกรรมเขาทำกันอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีบทสวด
ที่เป็นภาษาเขมรเนี่ยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี้ย
จัดขึ้นที่สุรินทร์นะคะเป็นพิธีกรรมที่ชื่อว่าพิธีเก็บ
กระดูกค่ะเป็นพิธีของชาวไทยเชื้อสายเขมรน่ะนะคะโดย
การทำพิธีนี้จะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ
ผู้ล่วงลับคือเหล่าญาติพี่น้องเนี่ยก็จะเชิญผู้ทำพิธี
เนี่ยค่ะมาสวดส่งบุญถวายของขาวหวานรวมถึงเครื่อง
ดื่มต่างให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะก็จะทำให้
ผู้ที่ล่วงรับไปแล้วเนี่ยนะคะเขาได้มารับส่วนบุญส่วน
กุศลทุกปีครับเปรียบเสมือนกับการทำงานบุญประจำปีที่
เหล่าญาติพี่น้องเนี่ยเขาทำให้กับผู้เสียชีวิตไปแล้ว
นั่นแหละนะคะซึ่งความแตกต่างของพิธีกรรมนี้ก็คือ
ผู้ทำพิธีจะทำการถวายอาหารและเทเครื่องดื่มต่อ
หน้าอัฐิผู้ล่วงลับไปเลย ที่เราเบลอ ตรงนี้เลยนะ
ไว้นั่นแหละนะคะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างนะคะก็ถือว่า
เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่จัดขึ้นสำหรับในพื้นที่บาง
พื้นที่โดยเฉพาะชาวไทยเชื้อสายเขมรที่อยู่
จังหวัดสุรินเนี่ยนะคะส่วนคลิปนี้เนี่ยนะคะก็มาจากคุณ
ตัดกรรมของคนเป็นคนตาย เออนะคะแต่ก็มีวิธีการแตกต่างกันไป อันนี้เราเคยเห็น
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เรานำมาเสนอกันเผื่อบางคนแบบมีโอกาสไปร่วมงาน
จะได้ไม่ต้องตกอกตกใจกันนะ ในจังหวัดเดียวกันต่างอำเภอต่างตำบล
พิธีกรรมก็ไม่เหมือนกันแล้ว โอ้ เอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับ ไป เหมือนกัน